งานนี้หักกันซะแล้วหักหลายเปราะหลายท่อนด้วยนะฮะหมอปลาและคณะเข้าพบค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารนะครับแล้วก็เจ้าตัวประกาศว่าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่อีกนะครับ
แล้วเพราะว่ามีคนบางกลุ่มเนี่ยให้ข้อมูลเข้าข้างคนที่ทำผิดครับ
คณะนี้ที่ไปพบเนี่ยประกอบด้วยหมอปลาคุณน้ำฟ้าคุณน้ำฟ้านี่เป็นภรรยาของหมอปลานะครับ
คุณอุ๊บวิริยะพงษ์อาจหารทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายโนบิตะแล้วก็ลุงพลครับ
เข้าพบพลตำรวจตรีสันธานอินทรจักรนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
เพื่อมอบกระเช้าของขวัญให้กำลังใจนายจีรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลาเนี่ย
เล่าบอกว่าเริ่มแรกที่จ้างตั้งใจมาที่บ้านกกอก
ดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเพื่อจะติดตามคดีน้องชมพู่
แล้วก็นัดบุคคลหนึ่งซึ่งมีเสียงในคลิปนะครับที่นำมาส่งให้กับตำรวจไปก่อนหน้านี้เนี่ย
มาให้เบาะแสเพิ่มในคดีแต่เมื่อถึงวันที่จะเข้าพบท่านผู้บังคับการเนี่ย
บุคคลที่คุยกันไว้กลับไม่ขอให้ข้อมูลทำให้เขารู้สึกว่าคดีน้องชมพู่เนี่ย
มีคนที่รู้หรือว่าเห็นเหตุการณ์ส่วนมากให้การกับเจ้าหน้าที่ไม่เป็นความจริง
ขณะทีมงานของเขาเนี่ยนัดกับบุคคลที่มีเสียงในคลิปแล้วว่า
จะเข้ามาให้ข้อมูลด้วยกันยังเปลี่ยนใจเลย
จึงขอประกาศเลิกสืบและเลิกติดตามคดีน้องชมพู่ตั้งแต่บัดนี้ครับ
และที่สำคัญพอผมก็ได้มาสัมผัสเนี่ย คนในหมู่บ้าน กลัวคน
กลัวบุคคลหนึ่งซึ่งชาวบ้านกลัวมาก ถ้า อันนี้คือแค่
เข้าใจเลยว่าทำไมเจ้าที่ถึงทำงานลำบากครับทำไมมันถึงล่าช้าขนาดนี้ครับ
นะแต่ผมก็เป็นกำลังใจให้กับเอ่อ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนะแต่ด้วยหน้าที่ที่ว่าเคยติดตามข่าวสารเรื่องเนี้ย
เหมือนว่าผมกับพวกเนี้ยเราก็หยุดแล้ว พอ จากจากสื่อจากสื่อแค่นั้นนะครับ คงติดตามจาก
ส่วนกรณีของลุงพลที่มีเรื่องของทำให้ภรรยาของหมอปลาคุณน้ำฟ้าเนี่ย
น้อยอกน้อยใจจนถึงขั้นว่าร้องไห้เนี่ยนะคะก็คือกรณีที่คุณน้ำฟ้าเนี่ย
นัดลุงพลกับป้าแตนว่าจะไปหาที่บ้าน อ่า
ล่วงหน้าตั้งสามวันพอไปถึงที่บ้านกลับไม่อยู่ทั้งสองคนเลย
ทั้งลุงพลทั้งป้าแตนเนี่ยนะคะ ก็เลยนำมาสู่ทำให้หมอปลาเนี่ย
ประกาศเลิกติดตามคดีเรื่องนี้ลุงพลบอกว่าก็ยอมรับในสิ่งที่หมอปลาตัดสินใจ
เพราะที่ผ่านมาหมอปลาก็ช่วยมาตลอด พร้อมกับเชื่อมั่นว่าหมอปลาจะให้การช่วยเหลือแบบเดิมตลอดไปนะคะ
สำหรับเรื่องกับคุณน้ำฟ้าลุงพลบอกว่าจะทำเรื่องที่ให้ไม่สบายใจ
ก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาเป็นเรื่องพิสูจน์นะคะ
ยืนยันว่าตนเป็นคนเป็นคนเดิมเป็นลุงพลคนเดิมนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันระยะทางพิสูจน์ม้ากันเวลาพิสูจน์คนนะ
ตอนนี้ดราม่าก็เยอะมากนะนะครับ